เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันลุ้นแห่งชาติ
ใช่ดิฉันก็ลุ้นไปด้วยดิฉันประกาศรางวัลไง
ใช่ไหมสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้
หลายต่อหลายคนก็ไปซุ่มเงียบกันนะ

ไอ้พวกที่โวยวายโวยวายเนี่ยโดนกินเรียบค่ะ
แต่ว่ามีดาราซุปตาสาวคนหนึ่ง

ถูกเลขท้ายสองตัวแหม่เหนาะเลยทีเดียวค่ะ

รักก็ดีดวงชีก็เลิศนะคะต้องบอกเลย

ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเมพิชชนาธค่ะ
ในอินสตราแกรมเนี่ยเขาลงรูปสลักกินแบ่งรัฐบาล

ซึ่งหนึ่งในนั้นตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัว

รับโชคกันไปค่ะแบบเบานะคะ
งานนี้เรียกได้ว่ารักรุ่งไม่พอดวงยังเลิศอีกด้วยค่ะ
นาทีนี้ก็คงไม่มีใครน่าอิจฉาเท่าสาวเมย์แล้วล่ะมั้งคะ
ส่วนสาวดวงเฮงขาประจำอย่างนักแสดงและพิธีกรอารมณ์ดีอย่าง
หนูอิ่มอิ่มเฟี้ยวฟ้าวงวดนี้ค่ะ
เจ้าตัวประกาศเลยว่างดเสี่ยงโชค
เนื่องจากว่าตอนนี้หลายคนมองว่าเธอเป็นเจ้าแม่เลขเด็ดนะฮะ
มีคนมาขอเลขเด็ดกับเธอเยอะเหลือเกิน
ซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าเออที่ถูกมาเนี่ยไม่รู้ไม่ได้เห็นเลข
เพราะเวลาซื้อเธอก็หยิบมั่วเอา
คือตอนนี้เธอบอกว่าตัวขาวแล้วมีคนเอาแป้งมาโรย

บอกว่าเธอเดินเวลามีคนมาขายบางคนแบบคนขายลอตเตอรี่
อาจจะหมดแล้วเหลือใบสุดท้ายช่วยซื้อหน่อย
เธอก็ซื้อแล้วปรากฏว่ามันถูกซะอย่างนั้น
ก็นำเงินที่ได้ถูกมาเนี่ยไปทำบุญนะฮะ

ยังไงก็แล้วแต่เมื่อวานนี้ช่วงราวบ่ายสองก่อนผลรางวัลจะออก
หนูอิมอิมเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยก็ได้มีการโพสต์อินสตราแกรม
หอดมุกบอกว่างวดนี้เลขศูนย์จะดับเลขสามจะแรง
ไม่เชื่อลองเปิดพัดลมดูดิ
อันนี้เป็นมุกเป็นมุกคือกดศูนย์ปุ๊บพัดลมดับ

เลขสามแรงนะเออมาแรงจริงด้วย
ซึ่งจะตรงหรือไม่ตรงนักเสี่ยงโชคหลายคน
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าเจ้าแม่อิมอิม
เขาได้ใบ้หวยกันแบบเออสไตล์เขาอะ
อย่าไปเดินตามข้างทางนะคุณอิ่มนะ

พักหลังเห็นอิมอิมบอกกินน้ำแดงบ่อยมากเลยช่วงนี้
อะก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ดวงกันแต่ละคนก็ว่ากันไป
เล่นเอาสนุกนะคุณผู้ชมอย่าเขาเรียกว่าพอตัวอย่าทุ่มเท
อย่างแบบบางคนมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
พอเห็นเลขเด็ดอะไรอย่างนี้เออสติสตินิดนึง

บอกตัวเอง ฝากไปถึงคุณผู้ชมก็เหมือนกันแหละ แม่เนาะสติเนาะแม่เนาะ ด้วย